เรื่องของการขึ้นลิฟต์แล้วก็การขึ้นจำนวนมาก

เวลาอยู่ในลิฟต์เนี่ยนะคะเขาจะมีด้านข้าง
ตรงแถวที่เราจะกดเขาจะกำหนดให้เราดูเลยว่า

ถ้าเกินมันจะมีเสียงดัง
รับได้กี่กิโลนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเสียงดังเตือนเราแน่นะครับ
ที่เชียงใหม่นักท่องเที่ยวชาวจีน

และลิฟต์เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้ประมาณสิบคน
แต่ปรากฏเข้าไปถึงสิบห้าคน
ประตูปิดปุ๊บลิฟต์ร่วงลงมาแต่ร่วงนิดเดียว

เจ้าหน้าที่พยายามที่เข้าช่วยเหลือเต็มที่
แล้วก็สามารถที่จะช่วยนักท่องเที่ยวชาวจีน
ออกมาจากลิฟต์ได้ด้วยอาการตกอกตกใจกันครับ

เข้าไปในลิฟต์เกินน้ำหนักบรรทุกซึ่ง
เต็มที่ก็ สิบ คน แต่นักท่องเที่ยวเข้าไปในลิฟต์ สิบห้า คน เพื่อจะกดขึ้นไปชั้น เจ็ด ทำให้ลิฟต์
แจ้งเตือนบรรทุกเกินแล้วนะแจ้งแล้วนะ แต่บางที่เนี่ยประตูมันยังปิดได้อยู่นะครับ ค่ะ ก็แม้ว่าจะมีเสียงเอ่อแต่เขาประตูยังปิดใช่ไหม ค่ะ อืมใช่ครับ แต่ลิฟต์ไม่ขึ้น
ดันร่วงลงไปสักประมาณห้าถึงสิบเซน

ร่วงลงไปแค่นั้นมันเป็นสัญญาณเตือนว่า
มันจะร่วงลงไปหนักกว่านี้หรือเปล่านะครับ
แล้วก็ประตูปิดล็อกเลย
เพราะมันไม่ตรงล็อกของมันนะฮะ
ทางช่างของโรงแรมได้รีบมาแก้ไขเปิดประตูออกนะครับ
ทำให้นักท่องเที่ยวตกใจพากันวิ่งหนีออกจากลิฟต์

จนมีผู้บาดเจ็บจากการล้มแล้วก็เบียดเสียดกันเล็กน้อย
จำนวนห้าคนเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย
นำไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลมหาบราชนครเชียงใหม่
เพื่อความสบายใจของผู้บาดเจ็บ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจสถานีภูทรสถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่
ได้ขอความร่วมมือทุกโรงแรมนะครับ
ให้ตรวจสอบดูแลลิฟต์ของโรงแรมท่านเองด้วย

ก็ให้ปิดการใช้งานลิฟต์ตัวที่เกิดเหตุไปก่อน
เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่

แล้วก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับนักท่องเที่ยว

ตัวนักท่องเที่ยวหรือเราไปที่ไหนเอง